ดูเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันแปลก
แปลกถึงขั้นที่มาอีกแล้วที่ครอบครัวจะต้องขอร้องว่า
หมอปลา ช่วยได้ไหม ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการลักษณะอยากกินตลอดเวลา ครับโอ้แสดงว่าอาการอะไรต้องแปลก
กินแล้วกินเยอะทานอาหารแบบปกตินี่แหละแต่เยอะมาก
แต่พอทานเข้าไปปุ๊บขอโทษนะคะคุณผู้ชมอ้วกออกอ้วกออกอ้วกออกตลอดเวลา
จนกระทั่งเจ้าตัวเองยังไม่ไหวเลยคุณผู้ชมลองดูหน่อยดีกว่าค่ะ โรงพยาบาลเร็ว มันต้องไม่มีก็เหมือนเรือเลยกูโม่แต่อยากเล่าไม่รู้ไหม เออ นี่ทำ
ทุกอย่างเลย ที่ผมทำน้ำบุญให้มีในโจ้อยู่ในนี้ ที่ผมพลิกน้ำบุญพอตันไกลให้ลูกวัวกับอ้ำกิน เอาไว้นี่เลย มันรู้ตัวได้เลยผมคุ้นฟองมันเลย ให้รู้ไว้เป็นไก่อยู่ข้างในเนี่ย หืมเป็นไก่อะ คุณผู้ชมคะ เขาร้องไห้เพราะเขาทนทุกข์ทรมานกับอาการแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ครับ
กินเข้าไปอ้วกออกมากินเข้าไปอ้วกออกมา มันทรมานนะคุณ แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นในขวดอันนั้น
คือเป็นน้ำมนต์ที่ทีมข่าวของเราเนี่ยคือมีอยู่แล้วก็เลยเอาไปให้เขาได้ลองดื่มน้ำมนต์

พอดื่มไปลักษณะคล้ายกับเหมือนเขาจะอาการดีขึ้นแต่เขาก็ร้องไห้ออกมา ครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายชัยชนะถ้วยทองอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งสงนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทีนี้ทางด้านของพ่อและแม่ของนายชัยชนะพ่อแม่ว่าไงบ้าง
พ่อนายสำรวยแม่นางอารีเล่าแบบนี้บอกว่า
ชัยชนะลูกชายมีอาการป่วยประหลาดแบบนี้
หิวตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน
พอกินไปก็อ้วกออกมาทุกครั้ง
แล้วมันก็ต้องทนทุกข์ทรมานและทนแบบนี้มานานหลายสิบปี

ออกไปทำงานรับจ้างกรีดยางก็ไม่ได้

เป็นระบบอะไรเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะอาหารหรืออะไรหรือเปล่า

เดี๋ยวเล่าต่อย่าตอนแรกก็เชื่อ

ญาติเชื่อบอกว่าเอ๊ะมีผีอยู่ในไหม
เขาใช้คำนี้ผีอยู่ใน
คนโบราณบอกเล่ากันต่อมาว่ามักจะกินมากกินไม่หยุด
เขาบอกว่าเคยพาไปหาหมอมาแล้ว

ก็มีการวินิจฉัยมาว่าไม่ได้เจ็บป่วยอะไร
เลยไปพึ่งหาทางหมอศัยศาสตร์
ไปมากว่าสองร้อยสำนัก รักษาก็ไม่หายโอ้โห
แถมหมอบางหมอศัยศาสตร์นะบางสำนัก
แนะนำแบบนี้อีกนะแนะนำบอกขายบ้านไปเลย
ขายบ้านราคาถูกสองแสน
ย้ายมาปลูกบ้านใหม่ในสวนยางพาราหกปี
แต่ไม่รู้คำแนะนำมันช่วยอะไรได้นะ
เพราะลูกชายอาการยังไม่ดีขึ้น
ล่าสุดครอบครัวพ่อกับแม่บอกเลย
ขอความช่วยเหลือจากหมอปลาได้ไหม
เพราะสิ้นหวังแล้วครอบครัว
หมดหนทางจะช่วยลูกพ่อกับแม่กลุ้มใจมาก
หมดเงินไปกับการรักษาเป็นแสนบาทแล้วนะคะ
ทุกวันนี้คนเป็นแม่ต้องต้มข้าวกล้องเอาไว้หนึ่งหม้อ

เพราะลูกทานอาหารอะไรไม่ได้เลย
อนหมอปลาช่วยเหลือด่วนค่ะ
จริงเราก็อยากรู้นะว่าตกลงเขาเป็นอะไร
และเขาจะมีลักษณะอาการแบบแปลกด้วย
คือขนาดหมอก็วินิจฉัยบอกไม่ได้เป็นอะไร

เนี่ยเมื่อกี้เห็นคุณพี่กินไปด้วย
แล้วก็แบบทำท่าทางผอืดผอมไปด้วย